เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วล่ะค่ะ ช่วงที่แล้วเราได้ไปทำความรู้จักกับร้านสปาเกตตี้
ไหนขอดูซิว่าร้านนี้เขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรกันบ้าง
สปาเกตตี้ปลาเค็มค่ะ สปาเกตตี้ปลาเค็มเพราะเป็นเป็นเมนูยอดฮิตของทางร้านถูกไหม
ใช่ค่ะ เอามาดูส่วนผสมกันก่อนนะเอาที่เส้นก่อนเลยวิธีการเลือกเส้นของเราเลือกยังไง
ของเราเป็นเส้นนำเข้านะคะปกติเราจะมีสองแบบค่ะ
แบบแรกแบบแรกที่ที่เรานำมาใช้อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้เส้นแบบทั่วไป ครับผม
ค่ะแล้วก็จะมีแบบ whole grain ก็คือแบบเส้นแบบสำหรับคนที่รักสุขภาพและเลือก ทานแบบ whole grain ค่ะ อืม
ก็คือจะทำจากธัญพืช เป็นเส้นทำจากธัญพืชอันนี้เส้นทำจาก แป้งธรรมดา ใช่ ค่ะใช่ ใช่
ถูกไหมลวกกี่นาที แปดนาทีนะครับ แปดนาทีได้ ค่ะ
ได้เส้นที่เป็นอะไรอเดนเต้ใช่ไหม มาทำความรู้จักกับเส้นสปาเกตตี้แบบ whole grain ที่คุณเก้พูดถึงนี้กันสักหน่อยค่ะ
คำว่าโฮเกรนถ้าแปลแบบตรงตัวก็จะหมายถึงธัญพืชเต็มเมล็ด ซึ่งธัญพืชเต็มเมล็ดนี้นะคะ
ก็คือธัญพืชที่ไม่ได้ผ่านการขัดสีหรือผ่านการขัดสีน้อยที่สุดค่ะ
โดยยังมีส่วนประกอบสำคัญอย่างเยื่อหุ้มเมล็ดเนื้อเมล็ดและจมูกของธัญพืชอยู่อย่างครบถ้วน
ซึ่งส่วนประกอบนี้นะคะถือเป็นส่วนที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง
เพราะฉะนั้นเส้นสปาเกตตี้แบบโฮเกรนจึงหมายถึงเส้นสปาเกตตี้ที่ทำจากข้าวสาลี
ที่ผ่านการขัดสีน้อยและยังคงคุณค่าทางโภชนาการสูงนั่นเอง
ฟังข้อมูลดีๆกันไปแล้วคราวหน้าไปเลือกซื้อเส้นสปาเกตตี้
ก็ลองหาเส้นแบบที่เป็นโฮเกรนลองมารับประทานดูนะคะ
เอาไว้ โรยใช่ ค่ะ ค่ะ เบคอน เอามาทอดนะฮะ ให้เป็นกรอบๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ มีพริกแห้งอ่านี่กระ
เทียมนี่ล่ะ อันนี้ค่ะคือตัวเด็ดเลยของร้านก็คือตัวปลาเค็มค่ะ ปลาเค็ม
มันจะหอม กว่า หอมมากๆใช่แล้วก็เวลามันผัดเข้ากับเส้นแล้วมันเกิดความเข้ากันแล้วเวลากินแล้วมันนัวกับเส้นได้อร่อยมากกว่า

นี่คือทดสอบมาแล้ว ทั่วทั้งประเทศแล้ว อันนี้แหละต้องจากระยองแล้วไม่จากภาคใต้เท่านั้นนะครับ อันนี้อะไร ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นตัวใบโหระพา ค่ะ แล้วก็ พริก ไทยค่ะ น้ำมันมะกอก โหระพานะ ฮะแล้วก็มีพริกไทยดำ และ
น้ำมะกอกอะรู้ส่วนผสมแล้วนะครับเราเริ่มทำดีกว่าครับเริ่มต้นยังไงดี
ใส่น้ำมันก่อนเลย ใส่ปลาเค็มก่อนเลย ในน้ำนี่คือในน้ำอะไร ค่ะใส่ปลาเค็มค่ะ ค่ะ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

ปลาเค็มนี่หอมจริงๆนะอย่างที่ว่า บี้ให้มันกระจายกระจายออกจากกันนะคะ พอปลาเค็มเริ่มสุกหอมแล้วเราใส่อะไรตาม
กระเทียมค่ะพี่ ตามด้วยกระเทียมนะฮะอะอย่างนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราใส่พริกตามนะฮะเริ่มหอมแล้วนะพอปลาเค็มกับกระเทียมเนี่ยมันมันถูกผัดแล้วมีความหอมมันพอผสมกัน ใช่ค่ะ
อันนี้เราจะชอบใช่ค่ะ
กัน ไม่ยากเลยนะ มันอยู่ที่เราเลือกวัตถุดิบชั้นดีออกมาใช่ไหม ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ

กับเมนูสปาเกตตี้ปลาเข็มของร้านสปาเกตตี้เฮาวส์ครับ
ตอนนี้เมนูสปาเกตตี้ปลาเค็มเมนูเก่าแก่ยอดนิยม
ของทางร้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเห็นว่าพี่เกมี
เมนูใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยมของทางร้านมาให้
คุณน็อตได้ชิมกันอีกด้วยจะเป็นเมนูอะไรนะ

ของทางร้านสปาเกตตี้เฮาวส์นะครับผมเมนูนี้เลยก็คือสปาเกตตี้ปลาเค็ม
อะฝีมือคุณเก้เมื่อกี้เราช่วยกันทำ ใช่ไหม ใช่
อะ
อืม เมื่อกี้ตอนที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ใส่ส่วนผสมอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ไหมด้วยความที่ปลาเค็มมันดีอยู่แล้วอะ
ใส่เข้าไปแล้วผสมผสานรวมกันกับเส้นที่ลวกได้กำลังดี
แล้วก็มีความเผ็ดเล็กมีความหอมของกระเทียม
ความหอมของปลาเค็มมันรสชาติมันเข้ากันได้แบบง่ายเลยนะ เออไม่น่าเชื่อนะ ค่ะ
แค่ใช้ของดีๆกับมีวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยก็อร่อยแล้ว ค่ะ
นี่แหละคืออะไร เมนูใหม่ที่พอเก้มารับช่วงต่อค่ะ อืม
ก็เลยคิดค้นกับคุณแม่นะคะ เป็นสปาเกตตี้มันกุ้งค่ะ อืม
ตี้ผัดมันกุ้ง ทำยังไงตอนนี้ ใช่ใช่ค่ะ จะคล้ายคล้ายกับตัว
สปาเกตตี้ปลาเค็มค่ะแต่ว่าตัวนี้ค่ะเราจะมีการใส่วัตถุดิบ
มากขึ้นหน่อย มีการเลือกในส่วนของตัวนม มีนมมีใส่
เลยนะคะค่ะคือคัดวัตถุดิบแบบ ด้วยคุณภาพทั้งหมด
กุ้งตัวไปเริ่มเลยก็คือมันของกุ้งตัวนี้แหละ
ค่ะ อืมอันนี้มันจะแบบ หอมหอมนะ เนียนเนียนไปกับเนื้อ
ปาเกตตี้เลยค่ะเริ่มจะหอมแล้วมันก็จะไม่เลี่ยนด้วย
อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ค่ะ
พูดถึงตัวคุณเก้กันหน่อยดีกว่าตอนเด็กได้ช่วยอะไรที่ร้านบ้าง
ก็มีช่วยเสิร์ฟบ้าง ใช่ คิดเงินบ้าง ค่ะ ช่วยเสิร์ฟ อย่างเดียวเลย คิดเงิน
จบมปลายนี่ก็เริ่มแล้วเริ่มสนใจแล้ว

ส่งของช่วยจับช่วยหยิบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะคลุกคลีอยู่ในครัว ใช่ไหมด้านหน้าร้านก็ให้แม่จัดการไปให้พ่อจัดการไป ค่ะ
เราก็จะไปยุ่งอยู่ในครัวคุณพ่อได้ถ่ายทอดวิชาอะไรให้เราบ้างไหม
ก็มีบริหารจัดการร้านแล้วก็ดูแลในส่วนของความเป็นสปาเกตตี้เฮาส์อะค่ะ อืมไอ

เราพยายาม คงมาตรฐานนะคะของรสชาติแล้วก็ทุกๆอย่างอะค่ะให้กับลูกค้า
ที่แบบ ถ้าเกิดกลับมาอีกครั้งเมื่อไหร่หรือกลับมาเมื่อไหร่ก็ยังคง เป็นรสชาติเดิม
คือทานจานนี้เมื่อห้าปีที่แล้วกลับมาทานใหม่ก็เหมือนเดิมทุกครั้ง

จะไม่เปลี่ยนแปลง คุณเก้เรียนจบอะไรมาครับ ใช่

จากเมื่อก่อนทำกันบ้านใช่ไหม ใช่
จัดการให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นรวมถึงการบริการลูกค้าการดูแลด้วย
สามารถที่มาใช้ประโยชน์กับทางร้านได้อนาคตจะขยายสาขา
จะขยับขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นไหม อาจจะค่ะ เล็งอยู่
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงปิดสี่ทุ่มค่ะ จะเดินทางมาที่ร้าน Spaghetti House มายังไงครับ ก็
เข้าเลนซ้ายเลยค่ะร้านอยู่ซ้ายมือ ใช่ ค่ะ ก่อนใช่ ค่ะ ก่อนจะ ถึงตลาดบองมาเช่ค่ะ ร้านอยู่ซ้ายมือก่อนจะ ถึงสี่ แยกเล็กๆ อ่าก็อยู่ตรงนี้ นะครับผมอะก็มาได้ทุกวันนะครับ
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครับวันนี้ขอบคุณคุณเก้มากนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสามเมนูเส้นที่เราได้ไปสืบสาวราวเส้นกันในวันนี้
คงจะการันตีได้ว่าย่านประชาชื่นคือย่านแห่งของอร่อยจริงได้เลย
เพราะที่นี่เต็มไปด้วยเมนูเส้นขึ้นชื่อจากร้านเก่าแก่ร้านเด็ดและร้านดังมากมาย
ซึ่งแม้จะเปิดขายมายาวนานความอร่อยและความพิธีพิถันก็ไม่ได้เลือนหายไปตามการเวลา
เพราะพวกเขายังมีเหล่าคนรุ่นหลังที่ยังคงตั้งใจสืบสารสูตรเก่าแก่เอาไว้
เพื่อให้ชาวกรุงได้ริมรสชาติความอร่อยในตำนานนี้ต่อไปนั่นเองค่ะ
สัปดาห์หน้านักเล่าเส้นจะพาไปทัวร์ย่านพระโขนงเพื่อเรียนดูเรื่องราวของเมนูบะหมี่เปาะลูกชิ้นปลา
ที่ทำด้วยสูตรเก่าแก่กว่าร้อยปีจากร้านเต็งใช้หวด ต่อด้วยโอกินาวาโซบะ
เมนูเส้นขึ้นชื่อจากจังหวัดโอกินาวาที่ร้านโอกินาวาคินโจ
และปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อสามชั้นตุ๋นนุ่มละมุนลิ้นที่ร้านแป้นปลื้ม
งานนี้เหล่าคนรักเส้นไม่ควรพลาดอีกเช่นเคยค่ะ
จี้บีท่า
สวัสดีครับ